สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณฝนครับสวัสดี
ค่ะวันนี้นะคะมากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์
แม่ มาทั้งทีก็ต้องร้องเพลงอีกแล้วเป็นธรรมเนียมค่ะ

ผมเป็นลิเกอะสิคุณ เอาร้องได้ไหมอะ

คู่กัดสะบัดข่าวมาแล้ว ส่งเสียงเจือยแจ้วสองคน โอ้ย
มาเจอชัยยากับฝน เราสองคน จะมาเล่าข่าว
เดี๋ยวเดี๋ยว พ่อกล่อง

แล้วเมื่อสักครู่นี้ผมเหมือนคุณเลอออกด้วยนะ

ม้วนลิ้นไงม้วนลิ้นลิเกต้องม้วนลิ้น

คุณป่วยแล้วล่ะคุณต้องไปหาหมอให้หมอเช็คลิ้นแล้วคุณฝน
เมื่อเช้าลูกตื่นขึ้นมาลิ้นมันเยอะยังไงไม่รู้
โอ๊ยไม่เอาเดี๋ยวก่อน
เอางี้เดี๋ยวถ้าอยากร้องลิเกเดี๋ยวหัดให้
แต่ตอนนี้นะคุณผู้ชมครับบอกเลยนะคุณพ่อคุณแม่ครับ

วันนี้จะมีอะไรบ้างนั้นนะครับไปดูกันเลยใน
สบัดข่าวเด็ด

หนุ่มเดือดเผาสารพระภูมิลั่นไม่เคยให้โชค
สุดท้ายคดีพลิกเจอของทำคุณสัย
บวกกันยับกลางคอนเสิร์ตอีกแล้วค่ะ
รอบนี้พี่บอลเชิญยิ้มขอค่ะอย่าตีกันเลย

ลูกคอเก้าชั้นมาจีบพยาบาล

คาดอาจป่วยจิตเวท
เรื่องทั้งหมดนี้จะเป็นยังไงต่อ
กลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
ยังอยู่กับเราสองคนนะครับคุณผู้ชมครับ
ในคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์นะครับ
แอดไลน์มาคุยกันได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ครับ

เริ่มร้อนกันหรือยังอะไรยังไงส่งข่าวกันมานะครับ
ใช่แล้ว
คุณเป็นอะไรคุณกินกรลิเกเข้าไปหรือไงเมื่อเช้า
นั่งใกล้คุณชายาก็เลยซึม

คุณผู้ชมไปดูหินก้อนใหญ่ที่ไม่ธรรมดาค่ะ
แต่เขาเชื่อว่าเป็นหินที่ถ้าใครมีแล้ว

อืม ปุ้ยไป ไปดูกัน
เราลงรถไปตอนแรกก็ไม่คิดว่าเป็นหยกค่ะ
คิดว่าเป็นก้อนหินธรรมดาค่ะทุกคน
จนหลวงตาพาเดินมาดูบอกว่านี่คือหยกค่ะ

ใครเห็นแล้วก็ต้องบอกว่ามันก็คือก้อนหินธรรมดานี่แหละ
แต่จริงแล้วมันคืออะไรรู้ไหมคะคุณ เออะไรครับ
มันคือหยกพม่าค่ะ

หลวงตากล้องเจ้าอาวาสวัดป่าผาน้อยนะคะ

ท่านรับมาจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ
เพื่อนำมาแกะสลักเป็นพระพุทธรูป
แต่มีคนที่พบเห็นนะคะก็งง

แต่จริงแล้วเนี่ยเขาคือหยกขาวพม่านั่นเองค่ะ
แล้วก็หยกขาวพม่านี้นะคะถือว่าเป็นอัญมณีที่ล้ำค่า
ที่อยู่คู่กับชาวไทยมาอย่างเนิ่นนานแล้ว
แล้วก็เชื่อกันว่าถ้าใครได้ครอบครองเนี่ยก็จะช่วยนำความร่ำรวย
แล้วก็ปกปักรักษาคุ้มครองผู้ที่ครอบครองด้วยนะคะ
ซึ่งสามารถนำหยกมาทำเป็นสร้อยแหวนกำไรต่างได้
นี่ให้เหล่าสายมูได้ใส่ประดับเพื่อเป็นเขาเรียกว่าเสริมสิริมงคลให้กับตัวเราด้วยนะคะ ครับ
จริงแล้วฝนก็มีเหมือนกันนะมีเป็นลักษณะเป็นกำไร
ของคุณเป็นกำไรเหรอครับสีล่ะครับสี เป็นสีขาวเลย
ก็คือได้มาจากพม่าก็คือไปไปไหว้พระธาตุอินแขวนที่พม่า
สาธุ คุณ ได้กลับมาด้วยแต่วันนี้ไม่ได้ใส่เพราะว่าดิฉันเฝ้า
ฟ้าวคือ รีบมาที่เนี่ยค่ะก็เลยไม่ได้ใส่
ภาษาไทยวันละคำคำว่าเฝ้าในวันนี้ คุณครับหยกเนี่ยดูง่ายๆนะฮะ เช็คง่ายๆ ยังไงคะ
แล้วก็คือจะมีความเย็นถ้าเราใส่เข้าไปถ้าเป็นหยกแท้เลยนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหินที่แกะมาแล้วเป็นเขาบอกว่าเป็นหยกแล้วมันไม่มีความเย็นเลย

ต้องคอยดูแต่จริงแล้วในยุคนี้เหมาะมากเลยเพราะว่าอากาศมันร้อน
คนเราก็ใจร้อนด้วยนะใส่หยกไว้เราจะได้เย็น
ได้เย็นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับคุณผู้ชมครับ

บอกเลยว่าวันนี้เรามีข่าวกันมาให้สะบัดกันแบบเยอะเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะกัดกันขนาดไหนนะครับต้องติดตามในช่วงหน้าครับ
ค่ะ กลับมากัดกันต่อในคู่กัดสะบัดข่าวนะคะ
คุณเอวันนี้คุณเอเตรียมอะไรมาคะ
จริงแล้วคุณสนั่นโซเชียลเลยนะครับ
คุยกันสามสี่วันแล้วยังไม่จบเลยฮะ
จนเราเนี่ยต้องมาอัปเดตกันว่า
กับหนุ่มที่เขาเผาสารพระภูมิบ้านของตัวเอง นะครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ
นี่เผาไปเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากที่ขอไปสามปีแล้วไม่ได้โชคเลยขออะไร
ขอโชคขอโชคไปแต่ว่าไม่ได้โชคเลย
แต่จริงแล้วเขาบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวเลยกับเรื่องการขอโชคขอลาบ
แต่มันเป็นเรื่องอะไรไปดูกันครับ

นะนี่ไงบอกแล้วไม่ไหวก็ไม่ฝืน
เลยเผากันลั่นสนั่นบ้านแบบนี้ไปเลยฮะคุณฝน
คุณผู้ชมครับสารพระภูมิเรือนทรงไทยนะครับ
ที่เผาอยู่เนี่ยก็คือสารที่บ้านเลขที่สามทับสามหมู่สิบสามตำบลอีสาน
อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนะครับ
ตามที่เป็นข่าวนะฮะซึ่งตอนนี้ดำไหม้เหลือแต่ซากแล้วครับ
คุณฝน สวยคุณ โอ้โหแต่ว่าสารสวยด้วยนะ
เจ้าของบ้านเขาบอกอย่างนี้ครับคุณนิกรวัยสี่สิบปี
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาเล่าว่าอย่างนี้หลังจากที่ตนเนี่ยนะ
ได้ย้ายเข้ามาในบ้านหลังนี้ ก็ได้มีการสร้างสารพระภูมิเรือนดังกล่าวขึ้น
ค่ะ หลังจากฝันว่ามีผีที่ไม่มีที่อยู่มาขออาศัยบ้านด้วย
ประกอบกับตำแหน่งของทางบ้านเนี่ยมันเป็นทางสามแพ่งอืม
ก็เลยตัดสินใจว่าจะสร้างสารนี้ขึ้นมา นะครับ ค่ะ
เวลาผ่านไปสามปีคุณเจ้าตัวไหว้ขอโชคขอลาบมาโดยตลอด
แต่ไม่เคยถูกสักงวดหนึ่ง อ่า
ก็เลยบอกว่าอ้าวไม่ถูกเหรอเผาเลย อ่า
บอกได้ว่าอยู่ไปก็เปลืองน้ำแดง เผาดีกว่า เออเพราะว่าถวายน้ำแดงตลอด
อยู่ไป ชะนี้เปลืองน้ำเปลืองนม ใจร้าวระบมเลยเผาเลย อืม เออ เออ
นะฮะแล้วก็คิดว่าจะซื้อศาลทรงโมเดิร์นขนาดใหญ่เนี่ย แล้วยังไง
มาเติมมาตั้งให้ใหม่ เผื่อผีที่จะชอบมั่งกับรูปแบบ ใหม่ ค่ะ อืม
เพราะว่าสารเดิมมันเป็นแบบเรือนไทยแล้วก็คับแคบมากคุณ อ่านี่เนี่ยสารสวยด้วยนะ
ผมถือว่าไม่แคบนะ ไม่แคบนะอ่าแต่ว่าเราก็ไปอัปเดตล่าสุดนะคะ
ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ไปสอบถามคุณนิกรที่เผาสารเนี่ยคือเขาบอกว่าเขาเผาจริง
แต่ว่าก็จริงไม่ได้เกี่ยวกับการขอโชคนะเพราะปกติก็ไม่ได้เล่นอะไรอยู่แล้ว
แต่ว่าน้องอาจจะเอาไปลงเพื่อความบันเทิงคือน้องเอาไปลงอีกทีนึง
แต่เขาแบบเผาจริงนะคะแต่ที่เผาเนี่ยก็มีเหตุผลเพราะว่าสามปีก่อนที่มาอยู่บ้านหลังนี้ค่ะ
ตนเห็นผู้ผีผู้หญิงหัวขาดด้วยนะ มาขอข้าวกินหรือเรียกว่ามาขอส่วนบุญเนี่ยค่ะ
เขาก็เลยตัดสินใจตั้งศาลเนี่ยให้ให้กับผีนะคะ
ก็มีการทำพิธีแบบ แบบ คนทั่วไปเลยใช่ นี่ไงนี่อ๋อ เขาเห็น
หลังจากนั้นหลังจากทำศาลแล้วก็ไม่เจอผีผู้หญิงหัวขาดอีกเลยนะคะ
ขณะเดียวกันภรรยาของตนนี่ก็คือเขาชอบดูหมอ
เขาไปดูหมอเขาบอกว่ามีคนที่ไม่หวังดีเนี่ยแอบทำของใส่
เนี่ยเขาบอกว่าเอา บาดแตกตะปูสายสินเศษผ้า
ฝังไว้ใต้ดินหน้าบ้านจนทำให้ครอบครัวของเขาเนี่ยมีปัญหาแตกแยก
เขาก็เลยลองขุดดูก็เจอจริงจริง โอ้
เขาก็เลยตัดสินใจเผาสารตายายนี้แหละนะคะซึ่งหลังจากเผาสารแล้วเนี่ย
คุณนิกรก็บอกว่าก็ไม่ได้เกิดอาถรรพ์หรือว่าสิ่งลี้ลับอะไรนะ
ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาลบหลู่แต่อย่างใดนะคะ เอ่อ สุดท้ายเนี่ยก็
เลือกเชื่อทางวิทยาศาสตร์ นะคะ แต่ก็ไม่ได้ลบหลู่นะ ครับครับครับ จ้าจ้า
จากนี้ไปเขาก็บอกว่าก็จะนำสารตายายหลังใหม่เนี่ย
แทนหลังเดิมที่ถูกไฟไหม้ไปเนี่ยเอามาตั้งให้เร็วที่สุด
แต่ก็จะเป็นทรงโมเดิร์นใช่ไหมที่เขาบอก เป็นโมเดิร์นเป็นโมเดิร์นไปก็
อาจจะไม่น่ากลัวด้วยอะไรด้วย แต่เห็นคุณเอบอกว่า
ฝังบาดแตกเนี่ยมันมัน อันตรายเหรอคะ อันตรายคุณ ตามความเชื่อเลยนะครับ
เขาไม่ให้นำของพวกนี้เข้าบ้านก็จะเห็นว่าเขาก็จะนำไปไว้โคนต้นโพบ้างนู่นเนี่ย
คือจะไม่นำเข้าบ้านไม่ได้ถ้าบ้านไหนมีบาดแตกมีอะไรโยนเข้ามาเนี่ยนะครับ
ก็จะมีเรื่องมีราวคนในบ้านจะทะเลาะกันอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
แล้วก็เชื่อกันมานมนานแล้วค่ะแล้วเขาก็บอกเขาก็ยืนยันไง
เจ้าของก็เลยต้องมีเหตุว่าต้องทุบสารทิ้งแล้ว เพื่อความสบายใจ
เพื่อความสบายใจ ก็ขอให้มีสารหลังใหม่นะจ๊ะ โอเคนะคะ
จ๋ายายจ๋ารอก่อนนะจ๊ะอย่าเพิ่งไปไหนคุณมีอีกหนึ่งเรื่องครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องนี้มีแต่กระเจิงเพราะว่าโดนด่ากระจาย ยังไง
เมื่อเจ้าของร้านชำย่านมินบุรีเจอชายสองคนนะฮะ
เข้ามาในร้านพร้อมโชว์กระดาษว่าเป็นหมายสารอ่า
ไปดูซิว่าใช่จริงหรือเปล่า เออ
ไม่ไม่ต้องที่นี่ไม่มีสุภาพร พี่จบสุมิตาอัดคลิปไว้

เฉยๆมาสอบถามดูว่า
ไม่พี่ถ้าพี่เข้ามาลึกถึงนี้พี่ไม่ได้ พี่เข้ามาแบบนี้ไม่ได้
ที่ร้านค้าผมมาซื้อของ ไม่ไม่คือนี่คือการล่อซื้อไปไปออกไปเลย ผมไม่ขายผมไม่ขายออกไปข้างนอก ออกไปข้างนอก เออ เข้ามา ก็ผมมาสอบถาม อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไป
ได้ยังไงไม่ได้อนุญาตมาหลอกเข้าบ้านได้ยังไงแล้วตำรวจ
นี่นี่นี่บอกแล้วเจอคนจริงถึงก็ไปไม่ถูก นี่ ค่ะ
ทำได้แค่เดินคอตกออกไปเลย

ครับ นี่เป็นคลิปที่ถูกโพสต์เอาไว้ในโลกของโซเชียลนะครับ
เป็นเหตุการณ์ขณะที่ชายชะกันสองคนเนี่ยบุกเข้าไปในร้านอย่างที่เราเห็นอยู่นี่นะครับคุณผู้ชมครับ
ขับรถเก๋งมาจอดหน้าร้านขายของชำแห่งหนึ่งที่ย่านมินบุรีกรุงเทพ
ก่อนที่จะเดินลงมาจากรถพร้อมกับเอกสารฉบับหนึ่งอ้างว่าเป็นหมายสาร

แล้วก็มาสอบถามร้านค้าแห่งนี้ว่ามีคนชื่อสุภาพรไหม
ซึ่งเจ้าของร้านชำบอก ไม่มี
แล้วบ้านนี้มีคนชื่อสุภาพรไหม
ไม่มี มีแต่คนชื่อสุมิตา ค่ะ
แต่ชายชะกันกลุ่มนี้นะเซาซีไม่เลิกคุณ
พูดชวนคุยนู่นนี่นั่นถามนะครับ
แล้วทางร้านเจ้าของเจ้าของทางร้านเนี่ยก็เลยบอกว่า
ชายชะกันสองคนเนี่ยให้แสดงบัตรยืนยันมาซิว่าคุณเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า

อ่าถ้าคุณเป็นจริงคุณแสดงบัตรมาสองคนยื่นให้ดูครับ
แบบว่ายื่นออกไปอันนี้ดูแล้วก็ดึงกลับ

หลังจากนั้นเจ้าของร้านนะคุณก็บอกว่าเขาเชื่อหรือว่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่

เขาก็เลยโวยวายขึ้นมาอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ
หลังจากนั้นเจ้าของร้านคิดว่าชายสองคนนี้คงเป็นมิจฉาชีพที่มาล่อซื้ออะไรสักอย่างหนึ่ง

จึงถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็พร้อมกับต่อว่าแล้วก็ไล่ไปเลยออกจากร้านฉันไป

อ้างว่าผมจะมาซื้อของ
ไม่ใช่เนี่ย อ่า อ่าตอนแรกมันมาซื้อของก่อนไง นี่เขาเจ้าของแล้วดูสิเขาเอาจริงเอาจังมากคุณเห็นป่ะ เขาเสียง ค่ะ
แข็งขึ้นมาเลยเขารู้ทันนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าไม่ได้เข้ามาในบ้านฉันได้ยังไงออกไป หมายสารอะไร
จนสุดท้ายหลังเกิดเหตุนะฮะเจ้าของร้านชำนำคลิปดังกล่าวไปเป็นหลักฐานลงบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อยแล้วที่สน.บินบุรี

แล้วก็หลังจากที่ตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วพบว่าชายชะกันเนี่ยนะครับ รถที่ขับมาหน้าร้านสวมทะเบียนปลอมมาด้วยคุณ

จากนี้ต้องตามตัวมาสอบสวนต่อไปนะครับ ค่ะ โอ้แล้วถ้าอย่างนี้
เป็นแบบตาสีตาสาที่ไม่รู้
เรื่องรู้ราวแล้วก็อยู่เขาถืออะไรนะ หมายสาร มา เออ เกิดเอาเงินอะไรให้เขาไปทำไงอะอ่าลูกคุณมี หมาย ศาล สงสารเลยอะ

เอาให้มาดูกันเป็นอุทาหรณ์นะคะซึ่งว่า

เวลามีคอนเสิร์ตนี่ฝนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมทำไมต้องมีตีกันด้วยนะคะ อย่างที่นี่ก็เหมือนกัน
ค่ะ คุณบอลเชิญยิ้มเนี่ยเขาไปแสดงคอนเสิร์ตที่งานประจำปีที่พิจิตรนะคะ
ค่ะ เฮ้ยไม่รู้จะตีกันทำไมนะคะ
กว่าจะได้ร้องเพลงมันก็ยากแล้วนะ

ผมไหว้แล้วครับพี่ คนอื่นเข้ามาสนุกผมไหว้แล้วครับ
ไม่ใช่คาราบาวพวกคุณเลย
อยู่บนผืนแผ่นเดียวกัน

เรามาด้วยความบันเทิงครับ

กับวงดนตรีโชคไทยรถแห่นะคะ
ไปแสดงคอนเสิร์ตในงานวัดเขารูปช้าง
งานประจำปีใหญ่ของจังหวัดพิจิตรนะคะ
ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี
แต่ว่าปรากฏว่าดนตรีเล่นไปได้ไม่กี่เพลงค่ะ

โอ้โหเปิดศึกตีกันอย่างดุเดือด
จนคุณบอลเชิญยิ้มต้องออกมาห้ามนะคะ
แล้วก็บอกว่าหนุ่มวัยรุ่นเนี่ยก็คือห้ามยังไงก็ไม่ฟัง
ก็เลยจำเป็นต้องยกเลิกการแสดงกลางคันนะคะ
แล้วก็ชี้แจงว่าอย่างในคลิปเลย
บอกเจ้าภาพเขาเสียเงินจ้างไปเป็นแสนนะ

แต่มาตีกันแบบนี้ทำให้หยุดการแสดง

คลิปนี้เขามีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นด้วย
เพราะว่าจากการที่คุณบอลเนี่ยไปเปรียบเทียบว่า

มาตีกันทำไมไม่ใช่คาราบาล
ทำให้แฟนเพลงของคาราบาลเขาก็ไม่พอใจว่า
อุ๊ยทำไมจะต้องมาพูดเปรียบเทียบแบบนี้นะคะ
แต่ก็ชาวพิจิตรเขาก็ชี้แจงมาว่า
ก่อนหน้านี้วงคาราบาลมาแสดงที่นี่นะคะ

ตีจนวงคาราบาลประกาศเลยว่าจะไม่มาแสดงที่พิจิตรอีกแล้วนะ
ถ้าตีกันแบบนี้อีกก็อาจจะเป็นเรื่องเล่านะ
เพราะฉะนั้นก็จริงแล้วเราคือถ้อยทีถ้อยอาศัยกันดีกว่านะคะ
เวลาไปดูคอนเสิร์ตก็อย่าทะเลาะกันอย่าตีกันเลย

ขนาดของฝนเพลงช้าฝนยังโดนเลย

ใจอ่อนของคุณฝนคุณคอยฟังนะฮะ
จริงค่ะอันนี้ไม่ได้โม้ด้วย
แล้วมันเป็นเพลงหวานมากคุณตีกันเพื่อ
สงสัยเขาแย่งนักร้องกันนะคะนักร้องสวย

นะครับอย่าตีกันนะครับเพื่อความบันเทิงนะฮะ

จริงคุณฝนครับมาถึงของผมบ้าง
มีคาเฟ่ที่เขาใหญ่คุณ
เขาโพสต์ครับคลิปเด็กกลุ่มหนึ่ง
ไปโยนหินเนี่ยนะหินก้อนใหญ่โยนใส่กรงกระต่าย

ใช่ไงแล้วพอโยนใส่ไปใส่มานะครับ
แล้วก็เจ้าของร้านเขาเห็นครับเขาก็วอนผู้ปกครองกำลังจะเดินเข้าไปบอกผู้ปกครองฮะ
แต่ไม่มีใครฟังเลย

ปกครองก็ไม่ฟังเดินออกจากร้านกันไปเฉยเลยไปดูเลยครับ
เนี่ยจากคลิปนี้จะเห็นได้ว่านะครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะ
เด็กกลุ่มหนึ่งนะครับเดินมาดูกระต่ายที่ทางร้านเลี้ยงเอาไว้ในกรง
จากนั้นครับก็หยิบก้อนหินขึ้นมาปลาใส่กระต่ายเล่นกันอย่างสนุกสนาน

นี่นี่นี่โยนกันไม่หยุดเลยครับหยิบหยิบนี่นะครับสนุกใหญ่เลยอะ อ่า
โดยช่วงท้ายของคลิปจะเห็นได้ว่าลูกค้าใส่เสื้อสีฟ้านะครับ
เดินเข้ามาแล้วก็มาช่วยห้ามเด็กนะครับบอกว่าหนูอย่าไปทำเลย
แล้วก็แจ้งพนักงาน แต่เด็ก ไม่ฟังเดินกลับไปที่โต๊ะผู้ปกครอง นะครับ ไม่ฟัง อ่า
ซึ่งทางร้านเนี่ยได้นำคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้แล้วก็บอกว่า
เด็กกลุ่มนี้เข้ามาใช้บริการพร้อมครอบครัวก่อนที่เด็กเนี่ยจะเริ่มทำร้ายสัตว์
โดยการโยนก้อนหินใส่กระต่ายของทางร้าน
แม้ว่าจะถูกถามว่าทำทำไมแต่ เด็กก็ปฏิเสธอย่างหน้าตาเฉยว่า อา
ไม่ได้ทำ ทาง ร้านยังให้ ข้อมูลเพิ่มเติม โอ้โหภาพชัดเจน ขนาดนี้ยังบอกไม่ ได้ทำเนาะ
ใช่แล้วทางร้านก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะครับว่านอกจากที่เด็กจะ
โยนหินเข้าไปทำร้ายกระต่ายแล้วนะครับเห็นเด็กกลุ่มเนี้ย
ยังไปขโมยผักจากโต๊ะขายอาหารสัตว์จนหมดอีกด้วยคุณ
ตายแล้ว ถึงแม้ว่าทางร้านเนี่ยนะครับจะพยายามเดินเข้าไปบอกผู้ปกครอง
ผู้ปกครองก็ยังนิ่งเฉยก่อนที่จะรีบเดินกลับออกจากร้านไปในที่สุด
คุณ ใช่ และเช้าวันนี้นะฮะ ก็คือไม่สนใจเดินออกไปเลย โอ้
ผู้สื่อข่าวของเราก็เดินมาทางไปที่ร้านของคุณรุจิรัตน์คงดนตรีนะครับ
ผู้จัดการร้านกาแฟดังกล่าวนะครับเขาให้ข้อมูลอย่างนี้ครับว่า
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วคุณ ค่ะ ทางร้านก็พยายามที่จะเปิดกล้องวงจรปิด
เนี่ยนะ ให้ดูพฤติกรรมของเด็ก ให้ผู้ปกครองดู ให้ผู้ปกครองดู
เรียกมาดูเลยแต่ผู้ปกครองซึ่งเป็นนักท่องเที่ยว
เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ทั้งสองครอบครัวกลับไม่รอ
แล้วก็พาเด็กเดินออกจากร้านไปเลยไม่สนใจไม่ขอโทษใดทั้งสิ้นครับ
ไม่ยอมรับในสิ่งที่กระทำเอาไว้ด้วย โอ้ตายแล้วดูสินี่แล้ว
เราไม่รู้ว่าโตขึ้นเขาจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเด็กยังมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าว
แล้วก็มีลักขโมยด้วย กับสัตว์ตัวเล็กด้วยนะคุณ
เพราะว่าฉะนั้นเนี่ยจิตใจของเขาพูดกันจริงนะครับ

เขาจะเห็นว่าเป็นเรื่องสนุกสนานที่สามารถทำได้
ถูกต้อง ไม่รู้ผมคงได้แต่อวยพรขอให้เจริญ
เจริญนะลูกขอให้เจริญเจริญลูกเจริญลูก

ผมอวยพรจะขอให้เขาเจริญขึ้นในสิ่งที่ดี
ก็ฝากผู้ปกครองนะคะดูแลบุตรหลานให้ดีด้วยนะคะ

ถูก ให้เขามีจิตใจที่ดีตั้งแต่เด็กโตขึ้นเขาได้เป็นกำลังที่ดีของชาตินะคะ จ้ะ
เราไม่พูดเรื่องเครียดกันแล้วเรามาดูเรื่องแบบน่ารักกันดีกว่านะคะ
คุณเอ ถ้าคุณเอร้องเพลงจีบสาวอะค่ะ

ที่คิดถึงน้องก็มองดูฟ้า
พอพอพอพอพอ ก็มองดูรู้
พอเลยพอเลยธรรมดาไป

เนี่ยที่จังหวัดตากนะคะเขามีคนโทรศัพท์ไปป่วนที่เบอร์
สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ ทั้งปรับทุกข์ทั้งจีบพยาบาลโอ้โหโดยโชว์ลูกคอเก้าชั้นให้ฟังด้วย
อ่า อันนี้ไม่
เป่าคาถามหา อะไร เพลงผมมีรักใหม่ สุขสดใส ที่ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกที่เก ทั้งแม่
ต้องเป็นคุณหมอเมื่อคืนนะคุณพยาบาล
มันใช่ไหมมันใช่เรื่องไหม
นี่มันสายด่วนแจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย
แล้วคุณมาร้องเพลงจีบได้ยังไง มันไม่ใช่คุณเอมมานั่งหัวเราะอยู่ได้ฮะ ไม่ใช่แต่เขาก็ไม่ได้พูดหยาบคายคือก็เขาไปหวานหวาน
ไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยโซแบบนี้ก็
มีเรื่องเหตุด่วนเหตุร้ายไม่ใช่โทรมาร้องเพลงแบบนี้ อ่าอะที่มาร้องเพลงทางโทรศัพท์แบบนี้ไม่ใช่ว่าจะมาประกวดร้องเพลง อืมอืม
ลูกทุ่งนะแต่นี่คือสายของชายนิรนามค่ะซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นผู้ป่วยจิตเวชนะ
โทรศัพท์ไปยังสายด่วนฉุกเฉินก็จำเบอร์ง่ายไงหนึ่งหกหกเก้าของศูนย์แจ้งเหตุเนี่ย
เขาก็โทรไปเลย ศูนย์แจ้งเหตุที่อยู่ทางภาคเหนือนะอยู่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเราไม่บอกแล้วกันนะคะ
เพื่อคุยกับเจ้าหน้าที่พยาบาล
คือคือโทรไปบ่อยเลยอะโดยที่ไม่ได้มีเหตุด่วนเหตุร้ายหรือว่ามีเหตุฉุกเฉินเลย
โทรไปร้องเพลงโทรไปปรับทุกข์
บางทีก็แบบพูดหยอกล้อ บางทีก็ร้องเพลงเนี่ยลูกคอเก้าชั้นแบบเนี้ย
ร้องไปจีบไปตามตามเสียงในคลิปนี้เลย ครับ
คุณเอคอมเมนต์หน่อยเสียงเป็นยังไง
เป่าคาถาเลยนะโทรไปโอมจะเป่าคาถาเลยนะ
ค่ะ อ่า ผมบอกเลยบอกว่าผมเป็นคอมเมนต์นะ เขาร้องเพลงได้หลากหลายนะคุณ

หลากหลายเสียงนี่แหละค่ะ หลายเสียงมาก

ไม่สามารถค่ะแต่สามารถม้วนลิ้นได้

ไม่ต้องคนบ้าอะไรตื่นขึ้นมาแล้วแบบว่าลิ้นเยอะเพิ่มขึ้น สุดท้ายนะคะจริง
สุดท้ายก็ยังขอฝากไปยังผู้ที่เขาเรียกว่าอะไรอะ
คิดว่าเขาน่าจะป่วยทางจิตเวทแน่แหละ
เพราะฉะนั้นอยากให้ดูแลอย่างใกล้ชิด

เพื่อให้แบบว่าไม่ให้เขาแบบใช้โทรศัพท์แบบนี้
แล้วถ้าเกิดเผื่อว่ามีเหตุด่วนเหตุร้ายจริง

แล้วเพราะว่าใช้สายอยู่ ใช่ใช้สายอยู่ใช้สายร้องเพลงจีบอยู่
แต่นี่บอกเลยบอกว่ามันก็จะยากอยู่นะเพราะว่าเขาจำเบอร์ได้ง่ายมาก
ว่าอยากจะฝากคุณพยาบาลถ้าเผื่ออย่างนั้นคุณพยาบาลต้องแก้สถาน

เปลี่ยนเลยสวัสดีครับคุณโทรมามีเรื่องอะไรครับ
ต้องเปลี่ยนจากเสียงผู้หญิงสาวสวยเป็นผู้ชายทันทีให้ได้
คาดว่าเขาน่าจะแบบเหมือนจำเบอร์ได้แล้วก็ รับเนี่ยเป็นเสียงผู้หญิงสาวสวย อาจจะเป็นไปได้ เดี๋ยวโทรเรื่อย ใช่ใช่

ยังไงก็ช่วยช่วยดูแลด้วยนะคะผู้ป่วยที่กำลังเนาะตอนนี้
คุณฝนตอนนี้ขโมยขโจทย์ยังเยอะอยู่ครับคุณขโมยทุกอย่างครับไม่เว้นแม้กระทั่งอุปกรณ์รถตุ๊กตุ๊ก
อะไรอยู่ข้างหลังเนี่ย ผู้เสียหายนะคะถ่ายคลิปนี้เอาไว้ครับหลังจากที่กลับมาที่รถแล้วก็พบว่ารถตุ๊กตุ๊กของตัวเองเนี่ยถูกรื้อค้น สิ่งของคุณดูสิครับกระจัดกระจายแบบว่า ทั่วพื้นเลยโดยคนร้ายเนี่ยนะฮะได้ขโมยลำโพงบลูทูธ ค่ะ โอ้
พร้อมกับสายชาร์จบลูทูธ เครื่องมือช่าง กระจกมองข้างรถตุ๊กๆ พร้อมทั้งอุปกรณ์แต่งรถอีกหลายรายการเลย นี่ นี่ อันนี้ นี่มีกล้อง วงจรปิดจับ ได้ด้วยนะ
ใช่เลยนี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในช่วง๖โมงเย็นเมื่อวานนี้ก็คือวันที่๑๙ที่ผ่านมาภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะครับย่านพระราม๑ที่กรุงเทพของเรานี่เองนี่ไงคุณเขาเดินมานี่ฮะผู้เสียหายจึงไปขอดูกล้องวงจรปิดจากทางห้างนะครับพบว่าคนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายวัยรุ่นอายุสักประมาณ๒๐๓๐ปีสูงประมาณ๖๐เนี่ยนะครับถึง๗๐เซนติเมตรรูปร่างผอม
ขอโทษ นี่คุณแล้วดู นะฮะใส่หมวกด้วยปิดบังใบหน้าเอา ไว้ใส่หน้ากาก อนามัย ใช่ แล้ว เขาใช้เวลาก่อเหตุนะคุณก็ชิลมาก สิบห้านาที นานอยู่ ทางผู้เสียหายนี่ก็เข้าแจ้งความที่สน.เออ ไม่ แล้วเดินเดินชิลมากเลยนะ ไม่ได้มีความกลัวเลยว่าเออมา ขโมยของ เออ สิบห้านาทีนานอยู่นะ เออ ปทุมวันนะครับพร้อมทั้งนำคลิปนี้จากกล้องวงจรปิดนะครับส่งให้เพจดังช่วยกันเผยแพร่ด้วย หวังว่าชาวเน็ตเนี่ยจะช่วยแจ้งเบาะแสนะครับเพื่อตามค่ะอืม

ยังไงคุณหนีไม่รอด แล้วมันตัดอนาคตคุณจริงๆนะครับอ้าว ช่วยกันแชร์คุณฝนช่วยแชร์ด้วยนะครับ คุณช่วยอะไรอะ ใช่ค่ะ อืมอ่าอ่าค่ะแชร์แชร์ค่ะ แล้วก็คุณเอช่วยแชร์อันนี้ด้วยนะ ข่าวเนี้ยค่ะ มีเพจเอ่อร้านบุฟเฟ่ดังนะคะ โพสต์ค่ะ วิงวอนค่ะ ขอร้องเถอะ ลูกค้าที่มาเนี่ย คือทานให้พอดี อย่าทานจนอ้วก ใช่ ต้องขอกันขนาดเนี้ย เหรอ
บุญล้อมนะคะบุฟเฟ่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าร้านบุฟเฟ่ชื่อดังนะคะขายอาหารไทยแล้วก็อาหารทะเลอาหารฝรั่งในจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
โพสต์ข้อความถึงลูกค้าที่มาทานบุฟเฟ่นะคะบอกว่า ลูกค้าที่จะมาทานบุฟเฟ่นะคะก็ขอให้ทานแค่พอไหวพอค่ะ อย่าฝืนทานจนอ้วกเลย อืม
สงสารแม่บ้านค่ะ วันวันหนึ่งนี่ต้องคอยเก็บอ้วกตามพื้นทางเดินเนี่ย วันละหลายหลายรอบคุณ หลาย รอบด้วยนะ บางคนไม่ไหวอ้วกที่พื้นทางเดินใช่ไหมนู่นมาเดินอ้วกที่อ่างล้างหน้า เออแม่บ้านน่ะสงสารมากเลยนะคะ ขณะที่แอดมินกำลังพิมพ์อยู่เนี่ย ก็มีอืม อืม อืม อืม ลูกค้าเนี่ยก็ไปอ้วกโชว์อยู่ที่หน้า

ทำให้ลูกค้าไม่กล้าอ้วกบริเวณโต๊ะอาหารค่ะ อ่า ค่ะแต่คุณคะไม่อ้วกที่ที่ที่โต๊ะนะแต่ว่าเดินมาอ้วกที่ลานจอดรถ เออแล้วมาอ้วกตามห้องน้ำอ้วกตามต้นไม้อ่า ทางร้านก็เลยต้องจำเป็นโพสต์เฟซค่ะว่าลูกนี่ไงอัตราค่าปรับก็ขึ้น ไว้เลยอย่าโกรธกันนะ เออ เออ ค้าจ๋ายังไงก็ขอให้ทราบโดยทั่วกันนะคะทานแค่พอไหวก็พอ

ก็ทานแค่พออิ่มก็พอเพื่อสุขภาพของเราด้วยนะคะ
จ้ะจากเรื่องร้านอาหารนะครับคุณครับ
ไปที่แยกวัดใจกันต่อเลยครับ

ถือว่าเป็นจุดอันตรายเวลาที่เราขับรถผ่าน
ต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษเลยนะครับคุณผู้ชม
หากรีบร้อนมากไปอาจจะเจออุบัติเหตุแบบนี้ครับ
ไหนอะ
เท่าเจ้าระเอียดแทบเจ้าระเอียดเลย

เป็นสี่แยกวัดใจนะครับที่ไม่มีสัญญาณไฟจราจรนะครับ
รถบรรทุกนะครับ

เขาวิ่งมาแล้วก็เลี้ยวทันทีเลยคุณ
ขณะเดียวกันครับรถพยาบาลก็วิ่งมาทางตรง
ก็เลยชนกันเข้าเต็มอย่างที่เราเห็นกันเนี่ย
กระเด็นเกงเก้กันไปตกขอบทางไปนะคุณ

เหตุการณ์นี้ไม่ได้ระบุนะครับว่าเกิดขึ้นที่ไหน
เพราะว่าเราเอามาจากเพจตะกรวดขับรถ

เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ
เพิ่มความระมัดระวังนะครับเวลาที่ผ่านแยกวัดใจแบบนี้
ขณะที่ชาวเน็ตเข้าไปตำหนิคนขับรถกระบะ
เพราะเป็นทางแบบว่าร่วมทางแยก
เลี้ยวเนี่ยต้องรอให้รถทางตรงไปก่อนเสมอ
จริงก็ต้องเห็นเนอะ ต้องเห็น ต้องเห็น นะครับ แล้วเมื่อเห็นแล้วว่าปลอดภัยแล้ว
คุณจึงเลี้ยวได้ ไม่ใช่ว่าถึงทางเลี้ยวปั๊บแล้ว ค่ะ
ฉันตั้งใจว่าจะเลี้ยวแล้วเลี้ยวเลย
ไม่แน่ใจด้วยนะคะว่ารถพยาบาลที่เกิดเหตุเนี่ย
จะมีคนป่วยอยู่ในรถหรือเปล่าเขาจะรีบไปส่งผู้ป่วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะถ้ามีอีกคุณคิดดูครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นภายในรถคันนี้
ก็คือคนป่วยนี้บางทีแบบว่าเคลื่อนย้ายไม่ได้นะ
เพราะว่ากระดูกข้อต่ออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ถ้าเกิดโดนอุบัติเหตุแบบนี้เนี่ยอาจจะมีอันตรายถึงแก่ชีวิตได้
ผมฝากด้วยนะครับว่าจริงผมดูจากสภาพรถแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนว่าชินทาง
ใช่ พอชินทางแล้วฉันเคยขับได้แล้วเคยเลี้ยวได้แต่ตอนนี้ขับด้วยความเคยชินไม่ได้ครับต้องมีความระมัดระวังนะครับ

ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูกันต่อนะคะให้ดูอุทาหรณ์กันเยอะๆเลยวันนี้ไปดูคลิปวินาทีเฉียดตายนะคะของคนขี่จักรยานข้ามถนน
ต้องระวังนะคะอย่าไปตัดหน้าใครเพราะอาจเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ

ถือว่าประมาทเลยนะไม่ดูรถคันหลังเลย
คิดจะเลี้ยว ข้ามฝั่งก็เลี้ยวแบบนี้ไม่ได้นะคะ อุ้ย
นับว่านี่เคราะห์ดีของคนที่ขับรถบรรทุกที่พ่วง
รถบรรทุกนี้เขาเหยียบเบรกแบบสุดชีวิตของเขาเลยนะ
คือถ้าเบรกไม่ดีอาจพลิกคว่ำได้

แต่ถึงยังไงก็เถอะนะเขายังเฉียวชนกับจักรยานเล็กน้อยนะ
จักรยานก็กระเด็นล้มลงเลยตามระเบียบนะคะ
จริงแล้วรถพ่วงเนี่ยเขามีสติมากเลย
เนี่ย อืมอุบัติเหตุครั้งนี้เกิด ใช่ครับ แบบบุดหวิดเลยนะ อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดที่บริเวณ
สี่แยกทางเข้าโรงเรียนบ้านโพสง่า
ในจังหวัดอุดรธานีนะคะเอาบ้านฝนเอง
อ่าผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายหนึ่งนะคะได้นำคลิปมาโพสต์ไว้นะคะ
โดยที่นี่มีบรรดาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะว่านี่นะ
งานเนี้ยเป็นหนี้บุญคุณสิบล้อตลอดชีวิตเลยนะ เออ
แล้วก็บางคนก็บอกว่าน่าจะแบบรถไม่หนักครับ
เลยเบรกแบบนี้ได้ยอมใจพี่ใหญ่เลยสุดยอด
อันนี้ต้องยอมใจพี่ใหญ่จริงนะคะคือเขาเบรกแบบสุดชีวิตเลย
แล้วถ้าเขาเบรกไม่ทันเกิดพลิกคว่ำแล้วก็ทับจักรยานขึ้นมา
โอ้อันนี้ก็แบบโอ้โหภาพนี้แบบหวาดเสียวมากๆ
คุณพระจริงร้องได้อย่างเดียวเลยคุณพระดูสิคุณ
ปั่นจักรยานดูแลสุขภาพแต่ก็ต้องรักชีวิตของตัวเองด้วยนะ
ครับคุณแล้วก็จริงนะก็ห่วงสุขภาพห่วงชีวิตของสิบล้อเลยเนอะ
เลย เอาละฮะผมก็เคยขับรถไปแล้วไปเจอออกกำลังกายจักรยานนะครับ คุณครับจะหายใจคว่ำ
เพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่กันด้วยความระมัดระวัง
ขึ้นชื่อว่าบนท้องถนนมันไม่มีอะไรแน่นอนจริง
ต้องมองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวาให้ให้แบบแน่ใจเลยค่ะ
จริง คุณฝนสองเรื่องมันนี่มีแต่อุบัติเหตุเปลี่ยนมาเป็นเรื่องความเชื่อบ้างดีกว่าคุณ จะข้ามได้นะคะ

เพราะว่าจริงนะฮะตอนนี้นะที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ
มีนกอาถรรพ์ฮะ
แล้วตามความเชื่อเนี่ยเขาบอกว่านกอาถรรพ์ตัวนี้บินมาเกาะฐานพระพุทธรูป

นกแสกหน้าตาแบบนี้ไม่เหมือนนกเขาแมวเนอะ

นะครับเขาแมวจะเป็นลักษณะแบบนี้

บินมาเกาะฐานพระพุทธรูปที่โรงเรียนทุกปี

แล้วก็ยังมาเป็นคู่กันแบบนี้คุณ

โดยชาวเน็ตเนี่ยต่างเข้ามาคอมเมนต์กันว่าน้องน่ารักมากเลย
น่ารักจนเกิดความอยากเลี้ยง
แต่บางคนบอกว่าน้องมาส่งจดหมายให้กับคุณแฮรี่พอตเตอร์หรือเปล่า
เอ่ย อ๋อ นี่สาวกแฮร์รี่พอตเตอร์
อันนี้ก็ต้องไปโรงเรียนพ่อมดแล้วล่ะจ้ะ

แต่ชาวเน็ตบางคนเขาบอกว่า
เจ้านกเข้าแมวหรือว่านกแสกเนี่ยเป็นนกอาถรรพ์นะ

ไม่น่าเลี้ยงเพราะว่าตามความเชื่อเนี่ยนะครับ
บอกว่าถ้านกนกแสกหรือว่านกข้าวแมวบินมาเกาะบ้านใครเนี่ย

ผมเคยได้ยินมาจริงตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ

มันจะมาเฉพาะตอนกลางคืน

แล้วมาจะมาร้องเสียงดังมากบนหลังคา

ผมไม่ได้เป็นนกเขาแมวอะคุณ

เพราะฉะนั้นก็เป็นความเชื่อตามโบราณนะครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เอาละค่ะมาดูคลิปน่ารักกันดีกว่านะคะ
อ้าว กล้าสั่งก็กล้าส่งค่ะ
ไปดูกันว่าพี่บุรุษปรายศนีย์ของเราเนี่ย
เขาไปส่งอะไรค่ะ

ไม่เว้นแม้แต่สุ่มไก่อันใหญ่เนี่ย

เขาก็มีวิธีการจัดวางสินค้า
แล้วก็แอบขนส่งได้อย่างลงตัวเลยนะดูสินี่มีกล่อง
ขนาดใหญ่วางไว้สองข้างเห็นไหมคะ อ่าล็อกไว้แล้วก็เว้นตรงกลางไว้แล้วก็รองสุ่มไก่แม่เท่านี้ก็พาไปส่งได้แล้วทำได้ทุกอย่างจริงๆเลยนะคะต้องขอขอบคุณภาพจาก ไอ จี ที่ใช้ชื่อว่า ล็อกล็อก
อาบตู่ยูฮาค่ะ
อะเนาะ เออเวลาก็หมดลงแล้วนะคะ น่ารักเนาะ
กลับมาพบกับพวกเรานะคะฝนธนสุนทรและคุณเอชายาได้ใหม่นะคะ
ในคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์หน้าค่ะ
เฉพาะวันอาทิตย์นะครับเพราะวันจันทร์กับวันเสาร์
วันจันทร์ถึงวันเสาร์เนี่ยจะเจอคุณชนะและคุณชิสา

อย่าลืมนะคะเจอกับพี่ป้องนวัดแล้วก็น้องจ๊ะนงพนีนะคะ
ในรายการเศรษฐีป้ายแดงค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะส่วนวันนี้นะฮะจะปิดท้ายด้วยภาพน่ารักจากน้องแมว

ดูให้ดีนะคุณนะน้องแมวนะไม่ใช่นกแสกนะฮะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
มาแล้วพ่อจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดา มาแล้วพ่อจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้